สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงเช่นเคยนะครับ สวัสดีค่ะ
และอยู่กับผมทัศนัยโค้ดทองและคุณสุภาษารามหาคามินครับ
วันนี้นะคะข้าราชการทั่วประเทศค่ะได้ร่วมในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดี
และเป็นพลังของแผ่นดินนะคะถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ซึ่งชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศทั้งที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะ
ซึ่งก็นำโดยผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
รวมทั้งบรรยากาศในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนในต่างจังหวัดนะคะ
ซึ่งจะนำโดยผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะ
และไลน์ในวันนี้นะคะยังคงเชิญชวนคุณผู้ชมค่ะ
ให้บอกรักพ่อนะคะ ผ่านหน้าจอชัดข่าวเที่ยงกับแอปพลิเคชัน ไลน์ จากทางไทยรัฐค่ะ ครับ
ครับทุกข้อความของคุณผู้ชมจะปรากฏบนหน้าจอของชัดข่าวเที่ยงตอนนี้เลยนะครับ

พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศการเตรียมความพร้อมของพิธีสวนสนาม
และการถวายสัตว์ปฏิญาณของทหารรักษาพระองค์กว่า สองพัน นายครับ
ที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ
ซึ่งพิธีก็จะเริ่มขึ้นช่วงเย็นวันนี้
ติดตามบริการได้กับคุณอริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงครับ
ค่ะและก่อนเดินสวนสนามและพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณ
มณฑลพิธีสนามหลวงแห่งนี้นะคะ
ก็จะมีการแสดงของทหารม้าและวงดุริยางต่างด้วยค่ะ
และพิธีนั้นก็จะเริ่มขึ้นในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
บรรยากาศการเตรียมความพร้อมของการเดินสวนสนาม
และถวายสัตว์ปฏิญาณของทหารรักษาพระองค์
ในพิธีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ทุกอย่างนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและพร้อมเพลียงกันค่ะ
โดยกำลังพลรักษาพระองค์ของแต่ละเหล่าทัพนั้นนะคะประกอบด้วย
กองทัพบกค่ะกองทัพเรือและกองทัพอากาศในปีนี้
จัดกำลังพลรักษาพระองค์สิบสองกองพันค่ะ
และหนึ่งกองพันธหารม้ารักษาพระองค์จำนวน
สิบเอ็ด ม้ากำลังพลทั้งหมดในวันนี้นะคะจะใช้ถึง สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นายค่ะ
ทยอยเดินทางเข้าสู่พื้นที่จุดเริ่มต้นของสนามที่สวนเจ้าเชษ
บริเวณหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนในเวลา สิบสอง นาฬิกาค่ะ
จากนั้นนะคะขบวนจะเริ่มออกเดินทางในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
โดยก่อนเริ่มต้นนะคะก็จะมีการยิงพลุสัญญาณพระปรมาพิไทยพปร.
พร้อมกับตัวอักษรพระปรมาภิไธยสกควันศรีสายรุ้งนะคะ
โดยจะใช้ระยะเวลา สามสิบ นาทีค่ะในการเริ่มดวนสวนสนามออกจากบริเวณด้านหน้า
กองบัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนค่ะที่สวนเจ้าเชษนะคะ
เพื่อมุ่งหน้าไปยังบนทนพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
ซึ่งวงดุริยางนั้นก็จะบันเลงเพลงมาร์ชของกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์นะคะ
ต่อด้วยเพลงมาสราชวรรลบค่ะ
โดยผู้นำการเดินในครั้งนี้นะคะก็จะมีระดับผู้บังคับการกรม
และผู้บังคับกองพันธุ์ของแต่ละหน่วยของตัวเองเหมือนเช่นทุกปีค่ะ
สำหรับจังหวะการเดินนั้นนะคะจะเป็นการเดินแบบสโลค่ะ
โดยพลเอกสมหมายเก่าดีระผู้บัญชาการทหารสูงสุดนั้น
จะเป็นประธานในพิธีค่ะและจะเป็นผู้ถวายผ่านพุ่ม
พร้อมทั้งนำกล่าวสะดุดีต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์นะคะ
และถวายสัตว์ปฏิญาณต่อหน้าทงชัยเฉลิมพลค่ะ
และในปีนี้นะคะก็จะให้นายทหารพิเศษชั้นยศพลตรี
สำหรับพี่น้องประชาชนนะคะที่จะมาชื่นชม
ความพร้อมเพลียงและความสง่างาม
ของการสวนสนามของทหารรักษาพระองค์

ก็สามารถที่จะเดินทางมารับชมได้นะคะ
หรือไม่ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็สามารถรับชมผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
ในขณะที่เส้นทางการจราจรในวันนี้นะคะ
ทางกองทัพบกเองได้แจ้งปิดการจราจร
สำหรับการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของทหารรักษาพระองค์นะคะประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
โดยในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ
โดยจะปิดโดยรอบท้องสนามหลวงนะคะ
เริ่มต้นที่เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั้นนะคะ
จะปิดการจราจรเพื่อจัดแถวทหารค่ะ
และเดินเข้าสู่พื้นที่ประกอบพิธีตั้งแต่สนามชัยค่ะ
ถนนเจริญกรุงนะคะถนนท้ายวังค่ะถนนพระพิพิธค่ะ
ถนนหน้าพระรานถนนราชดำเนินในและถนนหน้าพระธาตุนะคะ
ในเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
ในระหว่างการประกอบพิธีในท้องสนามหลวง
จะปิดการจราจรในถนนหน้าพระรานถนนราชดำเนินในและถนนหน้าพระธาตุค่ะ
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ
เป็นการเคลื่อนกำลังทหารออกจากสนามหลวงค่ะ

ก็จะปิดการจราจรบริเวณถนนหน้าพระธาตุ
ถนนหน้าพระอาทิตย์และถนนสนามชัยค่ะ
ในช่วงเวลาของการปิดถนนนะคะ
ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกา
จนกระทั่งจบพิธีทั้งหมดแล้วนะคะ
จะมีการปิดการจราจรที่ถนนมหาราชค่ะ
ถนนพระจันทร์นะคะซอยพระยาเพชรค่ะ
เพื่อใช้ในการจอดขบวนรถของหน่วยทหารรักษาพระองค์ด้วยค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามการสวนสนาม
และการถวายสัตว์ปฏิญาณและความพร้อมเพลียง
ความสง่างามของทหารรักษาพระองค์นั้น

ในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยค่ะ
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ

สามารถติดตามได้ตั้งแต่ สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ
ทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย

มีการปิดเส้นทางการจราจรตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา
โดยรอบมณฑลพิธีท้องสนามหลวงนะครับ